มาดูเหตุสลดเหตุนี้นะครับ
ก็จริงแล้วคนตายซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ย
จะเป็นว่าที่เจ้าสาวอยู่แล้ว
เพราะว่ารอฝ่ายชายเขาบวชก่อน

ศีรษะจนเสียชีวิตนะครับ

อย่าดูเลย ห่อแล้วตาล ตาลของพี่
โอ้โหคุณผู้ชมฮะนี่คือความสูญเสียนะครับแล้วก็ฝ่ายชายเสียใจอย่างหนักฮะ
ฝ่ายชายเป็นว่าที่เจ้าบ่าวแล้วนะครับก็กอดศพว่าที่เจ้าสาว
และคำถามที่ถามเจ็บไหมทำไมถึงทิ้งพี่ไป
แล้วก็จับมือมาหอมนะครับก็ท่ามกลางความโศกเศร้านะครับ
ก็ร้องไห้อย่างสลดหดหูเลยทั้งคู่นั้นจริง
แต่งงานกันอีกไม่นานนะครับฝ่ายชายขอบวชก่อน
เสร็จจะแต่งงานทันทีแต่ก็ต้องมาเสียใจเสียคนรักไปนะครับ
อุบัติเหตุครั้งนี้นะฮะเป็นรถบรรทุกน้ำมัน
เฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้บนถนนปฐุมเสนา
ใกล้กับทางเบี่ยงต่างระดับถนนวงแหวนฝั่งตะวันตก
พื้นที่หมู่สามตำบลบางกระบือที่อำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
คือตำรวจได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุครั้งนี้
แล้วก็เดินทางมาที่เกิดเหตุพบศพผู้เสียชีวิต
ก็คือนางสาวสุลิสาสมรูปหรือว่าน้องนุ๊กอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เป็นพนักงานฝ่ายบุคคลบริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดปฐุมธานี
ลักษณะเสียชีวิตตะแคงขวาบนช่องทาง มุ่งหน้าถนนหมายเลขเก้านะครับ
แล้วก็มีเลือดไหลนองเต็มพื้นศีรษะแตก
คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าใส่หมวกกันน็อกนะแต่ถูกล้อของรถใหญ่ทับศีรษะ
ศีรษะแตกภายในหมวกกันน็อก เลือดอาบไปหมดเลยนะครับ
ในจุดเกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตนะครับ
ส่วนคนขับรถบรรทุกน้ำมันยืนรอให้การอยู่
บอกว่าขณะกำลังกลับรถเพื่อจะมุ่งหน้าไปบริษัท
ซึ่งอยู่ริมถนนหมายเลขเก้านะครับ
เมื่อขับชิดขอบทางซ้ายมามองไม่เห็นอะไร
แต่มาได้ยินเสียงเหมือนรถทับอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
ก็เลยดูกระจกมองข้างก็เห็นว่ามีรถจักรยานยนต์ล้มอยู่
คนขับรถบรรทุกก็เลยจอดรถข้างทางแล้วก็ลงมาดู
พบว่าเสียชีวิตนะครับ
อย่างละเอียดเพื่อหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุต่อไปนะฮะ
ส่งศพให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้งก็แน่นอน

เสียชีวิตคาที่แล้วก็ไม่ได้เป็นเจ้าสาวนะครับ
คุณผู้ชมฮะวันนี้ญาติและแฟนนุ่ม
เดินทางไปรับศพของผู้ตายที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
บรรยากาศก็ยังคงเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
พี่ชายของผู้ตายบอกว่านุ๊กเป็นคนนิสัยดี
น้องสาวเป็นคนเก็บตัวนะใช้ชีวิตเรียบง่าย

น้องสาวกำลังอยู่ในช่วงสร้างตัวแต่ก็มาเสียชีวิตลงซะก่อนนะครับ

จากนี้จะนำร่างของน้องสาวเนี่ย
ไปประกอบพิธีทางศาสนานะครับที่วัดราชสัทธาราม
ที่อำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานี
ก็จะไปเก็บร่างไว้ก่อน สาม ปีตามประเพณีของชาวมอน
ถึงจะประกอบพิธีชาปนกิจนะครับ
ส่วนคดีความก็ไม่ได้ติดใจว่ามันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ
ส่วนแฟนนุ่มของผู้เสียชีวิต

คบกับนุ๊กมาสามปีวางแผนชีวิตกันเอาไว้มาก
ไม่มีลางบอกเหตุเลยว่านุ๊กจะมาจากไปนะครับ
ปีหน้าจริงวางแผนกับนุ๊กเอาไว้
หลังบวชเสร็จจะแต่งงานทันที
ซึ่งตอนที่เขาเข้าไปกอดศพแฟนสาวนั้น
ตอนนั้นโอ้โหคือเขาคิดอะไรไม่ออกเลย
คือเขารักมากเขาอยากจะถามอย่างเดียวเลย
เจ็บไหมเจ็บไหมที่โดนรถชนโดนรถทับ

ร้องไห้ทั้งคืนแล้วก็ไม่มีนุ๊กอยู่แล้วก็ต้องทำใจ
แล้วก็ต้องอยู่ต่อไปให้ได้นะฮะ เสียใจเสียใจมาก เพราะว่าเป็น แฟนคน คนแรกที่คบกันมานานมากแล้วก็
วางแผนชีวิตไว้ด้วยกันเยอะมาก แล้วก็แบบไม่มีเค้าโครงอะไรที่แบบจะไปเลยไม่มี

ปีหน้าผมจะบวชก่อนบวชเสร็จแล้วก็แต่ง
กะไว้อย่างนี้
ก็คบกันมา สาม สามเกือบสี่ปีอะ
แสดงความเสียใจด้วยนะครับ